ด้วยการนำเยาวชนไทยไปฝึกทักษะฟุตบอล

พร้อมกับชมฟุตบอลอาชีพของอังกฤษด้วยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์ครับ
น้องโซสถิตศรีโสภาคิรีและน้องปรินปรินบุญยเลขา
สองเยาวชนไทยที่โชว์ฟอร์มเข้าตา
ทีมงานสตาฟโค้ชของ ควีนสปาร์คเรนเจอร์
สโมสรชื่อดังจากประเทศอังกฤษ
จนได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการ
พร้อมกับเยาวชนอีกหกคนจากประเทศมาเลเซีย

เดินทางไปสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิต

และฝึกซ้อมทักษะฟุตบอลแบบมืออาชีพ
กับสตาฟโค้ชอาคาเดมี่ของทีมควีนส์ปาร์คเรนเจอร์
ด้านหลังพิชชีนี้นะคะน้องปรินกับน้องโซค่ะ

กำลังลงฝึกซ้อมโดยมีทีมโค้ชนะคะ
ของ Academy ของทีม Queen's Park Rangers

เพราะว่าพรุ่งนี้น้องๆจะได้เตะฟุตบอลเฟรนลี่แมตช์

และก็จะได้รับสิทธิ์สุดพิเศษ

ระหว่างทีม ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ กับคาร์ดิฟซิตี้

ดูน้องซ้อมก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นตามไปด้วยค่ะ

ขณะที่น้องโซแม้ว่าทีมจะแพ้แต่ก็จ่ายให้เพื่อนยิงได้ถึงสองลูก
นอกจากนี้น้องปรินและน้องโซยังได้โบกทงต้อนรับนักเตะทีม
ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และคาร์ดิฟซิตี้ลงสู่สนามรอฟตัสโรด
ในเกมแชมเปี้ยนชิพรวมถึงร่วมชมเกมการแข่งขันด้วย
ซึ่งน้องทั้งสองคนต่างบอกว่าการเดินทางมาอังกฤษในครั้งนี้
ได้ประสบการณ์ที่ดีหลายๆอย่าง ได้ประสบการณ์หลายอย่างครับ
ประสบการณ์ทั้งการการใช้ชีวิตของคนที่ลอนดอน
แล้วก็ สไตล์การเล่นบอลที่อังกฤษ
ก็คือเขาจะมีความสามารถที่ดีมีทักษะที่ดี
เทคนิคการหาพื้นที่แล้วก็การรับบอลส่งบอลครับ
ก็จะเอาทุกสิ่งที่เขาสอนมาไปต่อยอดพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
การหาพื้นที่ว่างต้องดีกว่าเดิม

ใจดีเหล่านี้จะช่วยต่อยอดความฝันให้นักเตะเยาวชนไทย
ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพที่ประสบความสำเร็จในอนาคต
พิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน